จังหวัดขอนแก่นส่วนรายนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นอาจารย์สาวดีกรีปริญญาโทด้วย รู้ตัวด้วยว่าเป็นใครนะคะ
เห็นหน้ารู้ตัวแต่ทำไมทำแบบนี้เจ้าของหอเขาบอกเปิดห้องไป
มาอีกแล้วค่ะ ทิ้งสิ่งที่ไม่น่ารักเอาไว้เต็มไปหมดเลย
ครับ นะคะอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์ไว้เจ้าของหอพักถ่ายคลิปนี้เลยค่ะ
จะเป็นลม นะคะเนี่ยค่ะคือ โอ้โห
เขาบอกว่าก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการทำความสะอาดเอาขยะออกไปแล้วนะ
ก็เหลือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางส่วนห้องนี้เขาอยู่มาตั้งแต่ปี

คนที่เป็นลูกค้าอยู่ห้องนี้คือจบปริญญาโทมชื่อดังของขอนแก่น
ไปสมัครเป็นอาจารย์คณะพยาบาล
ของมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดมหาสารคามด้วย
คุณปิยพรเจ้าของห้องเช่านี่เปิดตู้เย็นเจอสิ่งนี้
โอ้โหมันต้องขนาดไหนมันถึงมีสิ่งนี้ในตู้เย็น
มีทั้งรา มีทั้งจิ้งจกอะคุณนัทพงศ์

คืออยากไย่บนเพดานห้องโถงห้องน้ำระเบียงนอกห้อง
เขาบอกว่ามีคราบราอยู่เต็มพื้นเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้อยู่จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนไม่มีคนอยู่เนอะ

แต่เขาบอกอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบ ปีแล้ว
แล้วก็ปลายปีที่ผ่านมาเริ่มค้างค่าเช่า

และที่เขามาเปิดเนี่ยเพราะว่ามันจะมีคนมาเหมือนกับ
มามาเช่าอะแล้วห้องเต็ม
แล้วติดต่อไม่ได้ไงเขาก็เลยตัดสินใจเปิดห้องนี้
จะได้ให้เช่าแต่ปรากฏเปิดมาเจออย่างนี้ค่ะ
ค้างเงิน แปดพันแปดร้อย บาท
ติดต่อทั้งโทรทั้งไลน์ก็ติดต่อไม่ได้

ที่เราเห็นนี่ยังไม่น่าตกใจพอนะคะ
คุณปียพรเจ้าของห้องบอกว่า
ที่ตกยายิ่งกว่าข้างนอกระเบียงอะค่ะ
มีกองผ้าอนามัยและขยะเกลื่อนพื้น

มันเป็นยังไงมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้งง
นะคะมันสุดๆจริงๆอะคือ คือเอาเป็นว่าถ้าจะเข้าห้องนี้ไปทิ้งขยะยังกลัวเลยอะ นะคะ ผมอึ้งนะเนี่ย อืม ครับ
ล่าสุดค่ะคุณปิยพรได้ให้ช่างมาประเมินความเสียหายเพื่อปรับปรุงแล้วค่ะ
ช่างก็ประเมินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่าแรงประมาณ ห้าพัน
พวกเครื่องใช้ต่างเนี่ยแล้วก็ประมาณ สามหมื่น บาท
ที่จะต้องไปปรับไปแก้เอาใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้โห เนี่ยโอ้โหสงสารคนเก็บเลยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยค่ะเนี่ย นะคะ
อาจารย์ท่านนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ดีกรีปริญญาโทเป็นอาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดัง
เจ้าของบอกไม่อยากแจ้งความนะคะอยากจะไกล่เกลี่ย
ขอให้กลับมาคุยกันและรับผิดชอบในสิ่งที่ทำเอาไว้ด้วยค่ะ
เนี่ยโอ้เห็นใจเจ้าของจริง
อาจารย์ไม่ไม่ถือลงมาทิ้งเลยเนาะ